ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ชลบุรีไม่เชิงอุบัติเหตุเพราะว่าเขายังไม่ได้เฉี่ยวชนกันแต่ว่ามันก็เป็นความหัวร้อนของคนขับกระบะสองคนนะคะมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยขับรถกระบะมาเธอก็วิ่งเลนขวาสุดเนาะพอขับมาปุ๊บเนี่ยเลนขวาสุดมักจะมีรถที่จะกลับรถแล้วก็มีรถคันข้างหน้าเธอเนี่ย ครับ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบนถนนสายบ้านเก่าพานทองในจังหวัดชนบุรี ไปฟังเธอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ตอนที่หนูเลี้ยวไป พอขับไปสักพักหนึ่งหนูก็เข้าเลนขวาปกติ แล้วมีรถกระบะคันหนึ่งค่ะ แล้วเขาก็เบียดขึ้นมา เบียดขึ้นมาจนแบบรถหนูอยู่จะข้ามไปอีกเลนหนึ่งค่ะ แล้วมันมีรถสิบล้อสวนมาหนูก็เลยตกใจก็เลยบีบแตร
แล้วพอสักพักนึงรถคันนั้นก็แบบเหยียบคันเร่งเบิ้ลควันใส่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้ว ก็เหมือนท่าไม่ดีนะคะตอนนั้นแล้วก็เหมือนเขาตะโกน มาบอกนะคะว่าแบบเหมือนเก๋าเหรอบีบแตรอะไรประมาณนี้ค่ะที่ที่ได้ยินนะคะตอนนั้นเพราะว่าเขาตะโกนมาเสียงดังตอนนั้น แล้วพอสักพักหนึ่งเขาก็ขับรถช้าๆนะคะแล้วอ่า หนูก็ดูท่าไม่ดีแล้วหนู

บอกขอฝากไปถึงคู่กรณีด้วยนะคะว่า

ก็อยากให้ยอมรับคำขอโทษจากเธอด้วย
ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันก็อาจจะบานปลาย
ถึงขั้นเสียชีวิตหรือว่าเสียทรัพย์สินได้
ตำรวจภูทรพันธองก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
บริเวณที่เกิดเหตุมาให้แล้วก็ตามตัวผู้ก่อเหตุรายนี้มา
ฝากเตือนไปยังผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนด้วยนะคะว่า

และถ้าใครพบเห็นรถกระบะคันก่อเหตุนี้
ขอให้แจ้งเบาะแสได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมา
อย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ